เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งไล่ล่าจับกลุ่มกลุ่มคนร้ายที่บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง
จังหวัดนราธิวาสเพื่อใช้เป็นที่กำบังในการโจมตีฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทหารพราน
หลังจากที่ปิดล้อมพื้นที่มานานหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ล่าสุดครับวันนี้ก็ได้มีการเปิดแผนยุทธการยึดสมรภูมิเทือกเขาตะเว
เรียกว่าไล่ล่าแบบจิกไม่ปล่อยเป็นเวลา ห้า วันนะครับ
ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นการไล่ล่ากดดัน แต่ยังถือว่าเป็นมาตรการในเชิงรุก
เพื่อทลายฐานที่มั่นของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอีกด้วย

ทหารพรานชุดรบพิเศษกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก จำนวน สิบเอ็ด กองร้อย พร้อมปืนและเสบียงอาหาร
เปิดแผนยุทธการยึดสมรภูมิเทือกเขาตะเว ในพื้นที่ตำบลช้างเผือก อำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาส
เพื่อไล่ล่านายลุกมานอาเต๊ะบือริง และนายซือดีปูเต๊ะสองในสิบแกนนำสำคัญ
บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง ใช้เป็นที่มั่นโจมตีฐานปฏิบัติการ ทหารพรานที่ สี่แปด
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังปิดล้อมตรวจค้น
พื้นที่หมู่บ้านแนวเชิงเขาเป็นเวลาเจ็ดวันจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้สิบคน
ส่วนกลุ่มคนร้ายตามเป้าหมายที่เหลือหลบหนีขึ้นเทือกเขาตะเวไปได้
แผนยุทธการยึดสมรภูมิเทือกเขาตะเวในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังไล่ล่าเป็น สาม ชุด
ชุดแรกขึ้นพิสูจน์ทราบและลาดตระเวนบริเวณแหล่งน้ำที่กลุ่มคนร้ายมักใช้ในการบริโภค
ขณะยังชีพบนเทือกเขา ชุดที่สองเดินลาดตระเวนโอบล้อมเอ็กซเรย์พื้นที่โดยรอบ
ให้แคบลงเพื่อกำจัดเสรีภาพของกลุ่มคนร้ายไม่ให้สามารถเคลื่อนไหวได้ง่าย
และชุดที่สามเดินลาดตระเวนแบบหน้ากระดานกดดันกลุ่มคนร้ายเพื่อไม่ให้แฝงตัวหลบหนีจากเทือกเขาตะเวได้
เทือกเขาตะเวเป็นเทือกเขาย่อยของภูเขาบูโดสุไหงปาดีที่เชื่อมต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นผืนป่าที่ยังคงความสมบูรณ์ โดยมีความสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร และมีความยาวของเทือกเขาถึง สามสิบห้า กิโลเมตร
นอกจากเป็นเทือกเขาที่เชื่อมต่อในพื้นที่ สิบสอง หมู่บ้าน ห้า ตำบล ใน สาม อำเภอ คือ
อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอระแงะ และอำเภอจะแนะของจังหวัดนราธิวาสแล้ว
เทือกเขาแห่งนี้ยังครอบคลุมไปถึงพื้นที่รอยต่อในอีกหลายอำเภอ
และยังสามารถเดินเท้าไปได้ถึงพื้นที่อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและอำเภอรามันในจังหวัดยะลาด้วย
ความได้เปรียบของสภาพพื้นที่สามารถกบดานและหลบหนีได้หลายเส้นทาง
ทำให้เทือกเขาแห่งนี้ถูกกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบใช้เป็นแหล่งพักตั้งค่ายและฐานฝึก
ซึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้นำกำลังเดินเท้าขึ้นไปลาดตระเวนและทลายฐานมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
โดยนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่มีการยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ทำให้ฝ่ายคนร้ายเสียชีวิต ห้า คน
เจ้าหน้าที่ยึดปืนที่ถูกปล้นไปจากค่ายปีเล้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้หลายกระบอก
หลังจากนั้นได้มีการขึ้นไปบุกทลายฐานบนเทือกเขาตะเวอย่างต่อเนื่อง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม
หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ
ขณะขึ้นไปพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาตะเว ท้ายหมู่บ้านไอปาแย หมู่ แปด ตำบลจวบ หลังคนร้ายล่าถอยไป
ขณะที่ล่าสุดคือเหตุการณ์ที่กลุ่มคนร้ายบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง และหลบหนีกลับขึ้นไปบนเขาหลังก่อเหตุ
แผนยุทธการยึดสมรภูมิเทือกเขาตะเวในครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นการไล่ล่ากดดันกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องที่ยังคงหลบหนีเท่านั้น
ของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน